นับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit

สวัสดีค่ะ สด ข้าวใส่ไข่

แต่จะบอกว่าระนองอากาศแจ่มใสมากนะคะ

แล้วก็ท้องฟ้าโปร่งอากาศดีมากตอนนี้

คุณแม่มันตกแบบลืมหูลืมตาจริง

ลูกหงลูกเห็บตกหมด

ตอนนี้สภาพอากาศเป็นยังไงกันบ้าง
เขาบอกแล้วกรมอุตุเขาบอกแล้วกรุงเทพเนี่ย

ปทุมก็ ตกหนักจริง หนูมาจากทางฝั่งดอนเมืองคือทางฝั่งปทุมธานีฟิวเจอร์พาร์ครังสิตทางนั้นแน่นเลยค่ะหนักเลย เริ่มมาจากดอนเมือง อีสานเป็นยังไงใต้
เป็นยังไงส่งมาบอกพูดคุยกับเราทางไลน์นะฮะ ไทยรัฐมาตอนนี้ ใต้คงตกกันทั้งปีทั้งชาติอะไร

ถ้าสมมุติครูปีชาโดนออกหมายจับจะหนีหรือเปล่า
แล้วทำไมทุกคนมั่นใจว่าครูปีชาจะต้องโดนออกหมายจับ

จะรอดูสมน้ำหน้ามันทุกคน

คนที่อยู่ในละครเรื่องนี้อมหิตมากเลยทุกคน

มันเริ่มมีทั้งตำรวจโดนย้าย

ไม่ใช่คนสองคนแล้ว

สำหรับรอฟังการแถลงข่าว

ระหว่างร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล

ของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยสามสิบล้านบาทเนี่ย

ของคนทั้งประเทศอยู่ที่ครูปีชา
คำถามที่คนนำไปถามครูปีชา

เป็นเราเราก็เสียขวัญเหมือนกันเนาะ มาจับอะไรฉัน
คือเมื่อวานนี้ครูปีชานะครับ
เป็นครูโรงเรียนเทพมงคลรังศรี

ตัวเองไม่ได้เครียดไม่ได้กังวล
แม้ผลการสอบสวนคดีหวยสามสิบล้าน
จะออกมาเป็นของฝ่ายตรงข้าม

อเนาะ ออกคาบลูกเสือคุณครูก็ต้องใส่ไปสอน

แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เครียดไม่ได้

เบื้องต้นตอนนี้ตัวเองได้เตรียมหลักฐาน
โดยทนายความนะฮะส่วนตัว

จะไปกับทนายความโดยให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่

พรุ่งนี้ ถ้าเขาออกหมาย จับ กลัวไหมอืม ถ้าออกหมายเออ

เพราะมั่นใจตลอดระยะเวลาที่มีข่าวมีคราวกันเนี่ย
ครูปรีชามั่นใจเหลือเกินว่า

เขาพร้อมจะพิสูจน์นะครับ

ในการทำงานของตำรวจว่าจะให้ความเป็นไทยกับ

ส่วนจะแถลงข่าวเปิดใจหลังตำรวจ

และยังบอกอีกว่าตอนนี้กำลังใจเยอะ

โทรมาหาคนมาให้กำลังใจกันนะฮะ

นายปรีชาเนี่ยอีกหนึ่งอย่าง

ครูปีชาเป็นคนปล่อยเงินกู้

ตรงที่เขาที่มีจุดซื้อขาย ลอตเตอรี่กัน เนี่ย อืมอืม อืม

แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ปล่อยเงินกู้

ส่วนผู้ที่วิจารณ์ว่าครูซื้อลอตเตอรี่เนี่ย

ยังคนคอนเซ็ปต์เรื่องจริงของจริง

เรื่องจริงของจริงไม่ต้องกลัว
เขาว่าอย่างนั้นนั่นคือคอนเซ็ปต์ของ

บอกกับสื่อมวลชนว่าจะต้องไปทำ
ธุระที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ที่ตัวเองสังกัดเนี่ยก็จะไปสอนตามปกติ ฝากบอกว่ารอหน่อยพรุ่งนี้แล้ว
พรุ่งนี้แล้ว แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อนั้นน้องๆ นี่ อารมณ์ค่อนข้างจะ ดีอยู่ ทางด้านเลขาธิการมูลนิธินะครับ ทีมงานทนายประชาชนค่ะ อา อา ๆๆ

ทำทานหน่อย วันนี้ไป

อำเภอกระทุ่มแบงตำบลสมุทรสาคร

ผมมีโครงการบรรยายกฎหมายในโครงการ
พี่สอนน้องให้เป็นคนดีของสังคม
กับมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน

จากนั้นก็จะรอการแถลงข่าวจากพบตร.
พรุ่งนี้พบตรจะเป็นคนแถลงเองเลยนะ

โดยผมเนี่ยกับคุณจรูนจะแถลงข่าว
หลังจากที่พบตรแถลงข่าวเสร็จ
คุณจรูนบอกพรุ่งนี้แถลงข่าวแน่นอน

อ๋อเหรอครูปีชา happy ไหมเธอ happy เอ๊ะทำไมต้อง
แห่ไปแบบรีบไปถ่ายครูปีชา
เป็นลางเหรอ บางคนก็บอกว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะไม่มีโอกาสได้ถ่ายหรือเปล่า เจ๊บ้าบินอยู่ไหนเธอ เจ๊บ้าบินไปไหนเจ๊บ้าบินหรือเจ๊ดำของฉันไปไหน เออยังอยู่ ตัวละครอีกหนึ่งคน เจ๊บ้าบิน
ก็รออยู่ที่บ้านทุกคนตอนนี้ทุกคนสงบ รอดูพรุ่งนี้เพราะว่า กระจัดกระจายอยู่กับที่ตัวเองก่อน
เดี๋ยวปล่อยไก่คุณแม่ไม่ได้ ใช่ทุกคนต้องเงียบ
ยบ ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหวอ่า โอ้โห มันปล่อยกันออกมาอย่างเยอะแล้วอะ ไม่มีการพูดอะไรแล้ว วันนี้เราสังเกตว่าจะไม่ค่อยมีการตอบโต้ทนายพาเออตำรวจไปพา
คุณจรูนไปทำบุญเดินสายทำบุญกับครอบครัวครูปีชาก็ไปสอนแต่งชุด
ก็บอกพรุ่งนี้แน่นอนพรุ่งนี้คุณจรูญแถลงข่าวหลัง จากที่ผบตรแถลงข่าวเสร็จ คุณจรูญแถลงข่าวแน่นอน เออส่วนครูปรีชาบอกว่ารอก่อนเดี๋ยวขอปรึกษากับทนายก่อนว่าจะแถ ลงข่าวหรือเปล่า อันนี้ก็คือการอัปเดตล่าสุดนะฮะ อืมอืมอืม เออ ดูสิถูกต้องอะเขาเรียกว่าเรื่องใหญ่ ขึ้นหัวหน้าหนึ่งขนาดนี้ดูซิไปครึ่งหน้าแล้วเนี่ยเอาอีกหนึ่งข่าวที่เป็นที่พูดถึงเหมือนกันก็คือเรื่องของ
มีรถมาจอดขวางหน้าบ้านนี่แหละค่ะปรากฏว่าก็เอาขวานไปทุกคนตอนนี้แบบ
ไปที่ไหนคนก็พูดถึงเรื่องนี้ หน้าหนึ่งขึ้นมาเรื่องนี้สิ
ตอนนี้กรุงเทพต้องมาเยียวยาแม่ค้านะคะ
เพราะว่าต้องหาพื้นที่ให้ขายใหม่
เพราะว่าจากกรณีดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะคะอยู่ที่
หมู่บ้านเสรีวิลล่าซอยศรีนครินห้าสิบห้าแยกสอง

แล้วก็พวกทุบทำลายรถกระบะที่จอดใส่เบรกมือขวางอยู่ที่หน้าบ้าน

ว่ามีรถมาจอดขวางทางเข้าออกบ้านตัวเองมานานนับสิบปี
เพราะว่ามีตลาดห้าแห่งมาตั้งอยู่ใกล้เคียงบ้านนั่นแหละค่ะ

ก็บรรยากาศตลาดห้าแห่งรอบบ้านที่กรุงเทพสั่งให้ปิด

พบว่าที่ตลาดร่มเหลือง
อันนี้ตั้งอยู่เยื้องหน้าบ้านนางสาวรัตนชัดแล้วก็นางสาวรานี
มีคนงานมารื้อหลังคาตลาดออกแล้วนะคะ
แล้วก็นำแผ่นเมทัลชีสมาปิดกั้นบนแนวฟุตบาทไม่ให้คนเข้า
ส่วนที่ตลาดเมเปิ้ลมาร์เก็ตก็มีคนงานมารื้อสิ่งปลูกสร้าง
ที่ทำจากแสลนนะคะแล้วก็ผ้าใบ
โดยรื้อเฉพาะบริเวณที่ติดกับถนน
ส่วนโครงสร้างที่เป็นโครงหลังคาขนาดใหญ่ยังอยู่เหมือนเดิม
ผ่านไปมาได้สะดวกมากค่ะ
ในส่วนของนางสาวรัตนรัชชัดแล้วก็นางสาวรานีแสงโยตการ
ที่ใช้ขวานทุบเนี่ยวันนี้ก็นายอนัญชัยชัยเดชทนายความของ
คู่ก็ได้ติดต่อพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีระบุว่าลูกความทั้งสองคน
ติดขัดบางประการขอเลื่อนนัดรับทราบข้อกล่าวหา
ร่วมกันทำให้เสียทรัพย์ข่มขู่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
แล้วก็พกอาวุธในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะแต่ยืนยันจะเข้ามาพบพนักงานสอบสวนอย่างแน่นอน
ทั้งนี้พนักงานสอบสวนจะนำหมายเรียกครั้งที่สอง
ติดไว้ที่หน้าบ้านเลขที่ สามสิบเจ็ดทับสองศูนย์แปด อีกครั้งหนึ่ง
โดยหมายเรียกครั้งที่สองให้มาในวันที่ห้ามีนาคมนะคะ
ส่วนพอเขตประเวทก็ได้รายงานเพิ่มเติมในเวลาต่อมา
เรื่องของผู้ว่ากรุงเทพเนี่ยในการที่จะเยียวยาผู้ค้าภายในตลาดที่ต้องปิด
เพื่อไปดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมาย

ซึ่งปัจจุบันตลาดทั้งห้าแห่งได้ปิดทำการหมดเลย

ใช่ผู้ค้าก็เริ่มทยอยขนของออกมาบ้างแล้ว
ขณะเดียวกันผู้ที่เกี่ยวข้องได้รายงานข้อมูลเกี่ยวกับตลาดแล้วก็ข้อผิดพลาด
ในเขตประเวศเพื่อให้ผู้ว่ากรุงเทพนั้นเตรียมนำข้อมูลไปชี้แจงต่อศาลต่อไปด้วยนะคะ

นั่นก็คือเรื่องของตลาดตลาดนัด
ซึ่งตรงนี้ยอมรับว่ามีทุกมุม

ทุกจุดเลยจริงแต่เมื่อกี้บอกเรื่องของน้ำทุกข์แจ้งว่าถ้าน้ำเพิ่งลดหรือ

เมื่อกี้นี่คนส่งมาชอบคุณม้าพูดตรงดี

งามหน้าอีกแล้วดูสิงามหน้ามาเลย
บอกตรงแล้วก็เรื่องราวไปเกิดที่พัทยานู่น

เรื่องมีอยู่ว่ามีพ่อค้าเนี่ยนะ
เร่ขายนาฬิกาปลอม
ให้กับนักท่องเที่ยวชาวอเมริกัน นะ อืม
ซึ่งแบบว่าเขาก็
นักท่องเที่ยวอเมริกันคนนี้เขาเป็นทหารนะฮะ

โลกออนไลน์เนี่ยแชร์คลิปวิดีโอนะ
ได้เผยแพร่ภาพของหนุ่มชาวไทย
กำลังรุมต่อยนักท่องเที่ยวชาวอเมริกัน
เหตุเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์

ค่ะตอนเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาพอดี
ก็จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะฮะ

นอกกำลังยืนอยู่ข้างหน้าอยู่กำลังมองอยู่

You want เออ you want อาจจะเดินเข้ามาเดี๋ยวจะขายนะ
วอนอย่ามาตื้อ โอ้โห

ทหารอเมริกันนี่เขาก็เก่งนะ

ใช่ไปหาเรื่องก็โดนสวนกลับมาทันทีเลยสิคะ

ก็จะมีนะผู้คนแถวนั้นเนี่ยก็พยายามที่จะช่วยเนี่ย

เออพี่ทหารเท่ เลวไหมล่ะ

แล้วก็ไปพูดอะไรกันอีกไม่รู้

ตื้อจนกระทั่งแบบว่าชีวิตนี้
กำเดาออกเลยแล้วมั้งนั่นน่ะ เดี๋ยวมันก็ปากแตก

นี่เขาก็คิดจริงนะเขาเนี่ยมาฝึกเสร็จแล้ว
ะภักพรมันเป็นประจำปีอยู่แล้วใช่ไหมน่าจะเป็นประจำ
พอเขาไม่ซื้ออ้าวก็ไปตีเขาเหรอเขาจะประหลาดไหมล่ะ
เวรกรรมไม่เล่นจะบ้าหรือยังไงล่ะไม่ซื้อก็คือไม่ซื้อสิ
จบถูกต้องเออจะไปหาเรื่องเขาทำไมล่ะ

แล้วนี่คือเขามาฝึกแบบว่าเป็นตัวแทนของประเทศ

เป็นเหมือนแขกบ้านแขกเมืองนะ
ใช่ไหมที่เขามาใช้พื้นที่
อ้าวแน่นอนหน้าร้อนแล้วคุณคิดถึงอะไร

นี่มันเข้าร้อนอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้แล้วนี่พรุ่งนี้สิ้นเดือนแล้วถูกต้องไหม

เฮ้ยพรุ่งนี้วันที่แปดยังยัง
พรุ่งนี้วิเคราะห์ตัวเลข อ๋อเหรอฮะ ลอตเตอรี่
แต่แน่นอนเดือนมีนาคมน่าจะเข้าสู่หน้าร้อน

ใครคือตัวแทนนะตันแมน
ที่จะมามอบโชคในแคมเปญที่ทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอฮะ
ใช่ค่ะชาวเน็ตก็เลยเข้าไปคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยทีเดียว
ว่าใครจะมาสวมชุดตันแมนปีนี้
พร้อมลุ้นว่าปีนี้เนี่ยนะคะ
อิชิตันเนี่ยเขาจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับคนไทยกัน อืม
ล่าสุดบอกเลยค่ะว่าฮีโร่คนใหม่เขา
คุณตันเนี่ยนะคะมอบหมายให้นักแสดงและพิธีกรอันดับหนึ่งของยุคเลยคุณกัน
กันตาถาวรหน้ากากสามีของสาวทั่วประเทศเลยมารับบทกันแมน
ส่งมอบโชคใหญ่ให้ผู้โชคดีของอีชิตันด้วยนี่ไง
แคมเปญยิ่งใหญ่แห่งปีอิชิตันรหัสรวยเปรี้ยง
ตอนฝาเดียวสี่คันขับมันทั้งบ้าน
คือปีนี้แจกใหญ่แล้วก็เซอร์ไพรส์กว่าเดิม
ด้วยทัพของรางวัลที่มีให้ลุ้นมากถึงนะฮะ

มูลค่ารางวัลรวมแล้วตอนนี้สามสิบสามล้านบาท
ซึ่งรางวัลที่หนึ่งรับเลยทันทีชุดใหญ่ค่ะรถสี่คัน
ได้แก่ ถูกต้องค่ะ ก็เมื่อกี้บอกไปแล้วว่า สี่ คัน สี่คันเลย
มูลค่ากว่า สอง ล้านบาท เรียกว่าเน้นหนัก ๆ ว่า หนึ่ง คน
ได้รถทั้ง๔คัน
กติกาง่ายที่ร่วมจะลุ้นกันนะฮะ
คลิกใต้ฝารหัสกดดอกจันทร์เจ็ดเก้าเจ็ด
ตามด้วยรหัสสิบหลักกดเครื่องหมายดอกจันทร์แล้วกดโทรออก
ส่งฟรีทุกเครือข่ายจับแจกทุกวันพุธนะฮะ
สัปดาห์ละสามสิบเครื่องแจกกันไปเลย

ต้องบอกอย่างนี้ว่าส่งได้ทุกวันนะคะ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมไปจนถึงวันที่เก้าพฤษภาคมนี้เลยทีเดียวค่ะ
ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นมากเลยทีเดียว
รีบจัดการส่งไปเลย ยิ่งดื่มยิ่งซอง อ้าว ทำหุ่นฟาง ทำหุ่นอผีแม่ไม้
คุณนายม้าคุณนายม้าไม่มีสิทธิ์อะไรอีกแล้วนะ

เหรอรู้จักผีแม่ม่ายไหม รู้จัก
เคยได้ยินไหมเคยได้ยิน
เชื่อหรือไม่ไม่เคยเชื่อเรื่องผีสาง
เอาช่วงหน้าคุณผู้ชมไปนครพนมกันนะจ๊ะ
ครพนมตอนนี้เป็นเรื่องเป็นราวมากชาว
นครพนมกลัวผีแม่ม่าย
ถึงขนาดต้องทำหุ่นฟงหุ่นฟาง

เคสักครู่เดียวค่ะ
มากับข่าวใส่ไข่ไปกันที่ไหนกันดีฮะ

คือฮาพบเรือโบราณอายุกว่าหนึ่งร้อยปี
ทำจากไม้ตะเคียนทองด้วยนะคะ
เขาบอกขนลุกเลยตอนพบในโครนมีเสียงฟ้าร้องดังตลอดเวลา
เผยว่าพบเป็นลำที่สี่ของกระบี่แล้วนะคะ
ประสานกับกรมศิลปากรขึ้นทะเบียนเป็นวัตถุโบราณด้วยนะคะ
เมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวก็ได้รับแจ้ง
จากชาวบ้านในพื้นที่ตำบลทับปลิกนะคะอำเภอเมืองกระบี่
บอกว่าชาวบ้านขุดพบซากเรือไม้โบราณที่บริเวณคลองกระบี่ใหญ่
ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
เอาไปเก็บไว้ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะคะ
โดยเรือลำดังกล่าววัดความยาวได้ เจ็ดจุดหนึ่ง

เจ็ดจุดหนึ่งสอง เมตร ถูกต้องความกว้างช่วงกลางลำเรือ ยี่สิบเก้า เซนติเมตร
ฉันสนใจ เจ็ดจุดหนึ่งสอง เมตร
เอาเลขเดียวกันเลยเหรอ
อันนี้กลางลำเรือก็๒๙เซนติเมตรนะคะ
รอยเจาะเป็นช่องกลางตัวเรือไว้สำหรับบรรทุกสิ่งของ ใช่สิ เอาถูกันนั่นไป เอาม้าโกรธอีกเขาถูม้าโกรธ คุณนายม้า ว่าเลย เลย
เขาทาสีขาวทำไมกันนะคะ ไม่รู้มันจะบ้าเหรอจะหาเลขอะไร ไม่ก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องแบบนี้

เรือเป็นจำนวนมากเขาบอกอย่างนี้เขาไม่เคยเห็นมาก่อนไงก็ต้องไปดู
ไม่ต้องเอาแป้งมาโรย
ดอกไม้ทูบเทียนมาบูชาเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล
เอาผ้ามาผูกที่หัวเรือสักนิดนึงนำแป้งฝุ่นมารูปเบา รูปเบา ไม่ได้เข้าอาบอบนวดที่จะว่าแป้ง ๆตามความเชื่อเขาต้องทำแบบนี้ คุณเขา

เรือโบราณนี้อายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยปีนะคะ
ชาวบ้านนำมาไว้ที่ทำการก็เตรียมประสานกับกรมศิลปากรที่จะเข้ามาตรวจสอบ
แห่กันมาดูมาช่วยกันดูนิดนึง
แต่ว่าระหว่างนำขึ้นมาจากลำคลองเนี่ยชาวบ้านเล่า

มีปรากฏการณ์นะคะแปลกประหลาดเกิดขึ้น
มันมีเสียงฟ้าร้องตลอดเวลาค่ะคุณแม่ค่ะ

ก็บอกได้ฟ้าร้องมาแล้วฟาดไปที่ต้นแห่งหนึ่งในต้นตาน

แต่นี่เขาเห็นกันทั้งอำเภอเขาเห็นกันทั้งหมู่บ้าน เอออะเขาเล่ายังไงอีกคะให้คุณนายม้าฟัง พูดไปเรื่อยๆอะ เขาบอกอย่างนี้ ก็บอกว่าเมื่อก่อนนี้ก็เรือลักษณะดังกล่าวเนี่ยมีชื่อเรียกตามแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันบางพื้นที่เรียกว่าเรือเครียด เรือเครียด ฮะ มันก็ต้อง
คือเอาอย่างงี้นะง่ายนะพูดอะไรก็พูดได้อะเธอก็ใจคำนี้มันจะเป็นเรื่อย

ผู้ชายตายแบบไม่ทราบสาเหตุติดติดติดติดติดติดกันหมดเลยในเดือนเดียว
ในหนึ่งเดือนทำไมต้องมีแต่ผู้ชายตาย

ต้องสร้างประหลัดขิก
มันเกี่ยวกันตรงไหนวะ นี่คุณดู ต้องสร้างหุ่นเนี่ยเป็นหุ่นหุ่นหุ่นเหมือนหุ่นไล่กาหุ่นฟางเนี่ย
แต่ขนาดประหลัดขิกจะต้องใหญ่หน่อย เพราะผีแม่ไม้อาจจะชอบนะเพราะว่าเขาเชื่อว่า อะม้าทำไมม้าหัวเราะอย่างนั้น ทำไม ม้าขำไง

ที่เขาต่อเป็นแง่งออกมาแล้วก็เอาตุ๊กตาไปตั้งอยู่บนนั้นไง มันคือประหลัดขิกอวัยวะเพศของตุ๊กตาจบ เขาเพื่อที่จะหวังไล่ผีแม่ไม้ สีวันลึงอะสีวันลึง
ทำไมล่ะแม่ม่ายเห็นแล้วกลัวนั่งหนีเหรอ?

ถ้าฉันเป็นนางผีแม่ม่ายนี่ฉันวิ่งเข้าใส่เลยนะ

เขาหมายความว่าจะได้ไม่ต้องไปเอาชีวิตคนที่อยู่ข้างในไง

มันใหญ่เกินมนุษย์มนาที่จะสร้างกันหรือเปล่า
ชาดีกว่า คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเขาบอกว่า
มันเป็นความเชื่อโบราณว่าต้องสร้างแบบใหญ่
คือเหตุการณ์นี้นะฮะเกิดที่บ้านนาเชือกใหญ่

และจุดเด่นคือจะทำประหลัดขิกให้ลักษณะคล้ายกับอวัยวะเพศชาย
ขนาดใหญ่ทุกตัว
ใหญ่มากใหญ่น้อยว่ากันไป ค่ะคุณไอ้ม้าไม่ลดละเลิกแล้วใช่ไหมคะ

คือทุกบ้านมีหมด คือในหมู่บ้านทุกบ้านเนี่ยนั่นนั่นนั่นเขย่าด้วย
ฉันว่าอีตาแว่นมายืนแทนดีกว่ามา
คือหุ่นฟางที่ทำขึ้นมาเป็นความเชื่อในการแก้แค่ของชาวบ้าน
หลังลือว่ามีผีแม่ม่ายอารวาส
ทำให้ผู้ชายในหมู่บ้านอายุที่ต้องตายเนี่ยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
สิบปีตายติดติดติดติดติดกันเลยโดยไม่ทราบเสียหาย

เบื้องต้นหนึ่งเดือนตายไปแล้วห้าคน เดือนเดียวเนี่ยนะ
ชาวบ้านเลยเอาประเพณีความเชื่อมาแก้เคล็ด
ชาวบ้านคนหนึ่งก็บอกสำหรับการทำหุ่นฟางเนี่ยไล่ผีแม่ม่ายเนี่ย
เป็นความเชื่อโบร่ำโบราณของคนในหมู่บ้าน
เมื่อชาวบ้านเจ็บป่วยล้มตายส่วนหนึ่งจะเชื่อกันว่า

มันก็ขึ้นอยู่วิจารณญาณของแต่ละบุคคล
แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่เชื่อไหมว่าเขาเชื่อ

ถือว่าเป็นประเพณีสืบสารกันมา

เรื่องแบบนี้ต้องฟังและเชื่อด้วยซึ่งเป็น
ที่แบบว่าทำให้สังคมนี้มันแย่แล้วก็ตกต่ำลงมากเลยทีเดียว

เราได้ไปพบศพเด็กอายุแค่สองปีกับสองเดือน
เสียชีวิตอยู่ในลำคลองซึ่งไม่ต่ำไปกว่าประมาณสักสามชั่วโมงเห็นจะได้ เออ
เจ้าหน้าที่ไปพบที่จังหวัดนนทบุรี
ก็เลยต้องไปเปิดกล้องวงจรปิด
เพื่อจะหาหลักฐานในบริเวณนั้นนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็พบผู้หญิงจูงเด็กอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
เดินมาด้วยกันซึ่งก็คือแม่ของเด็กนี่แหละ
และผู้หญิงคนนี้อายุเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้น
ก็เลยจัดการสันนิษฐานแล้วก็
เข้าไปก็เห็นตัวขนาดนี้ใช่ไหมชัดเจนเลยทีเดียวก็เลย
ตามหาและจับกลุ่มเด็ก ผู้หญิงอายุยี่สิบไม่ได้เด็กผู้หญิง
คือผู้หญิงอายุยี่สิบเอ็ด ได้เลยนะคะ วัยรุ่นแหละ
จำนวนโดยหลักฐานกันเลยทีเดียวค่ะ
เพราะว่าพูดอะไรก็พูดไม่ออก

นางแม่วัยยี่สิบเอ็ดเนี่ย
มาเล่าว่าตนเนี่ยทำงานอยู่ที่บริษัทไฟแนนซ์แห่งหนึ่ง
ซึ่งตนก็พบกับพ่อเด็ก

และเขาก็ไม่เคยที่จะส่งเสียเลี้ยงดูลูกชายเลย

ใช่ตนก็ต้องมารับผิดชอบเพียงคนเดียว
ก่อนที่จะตัดสินใจนำลูกชายมาไว้กับคุณยาย

จึงพาลูกเนี่ยนั่งรถจักรยานยนต์รับจ้างเนี่ย

แล้วก็เดินจูงมือเนี่ย
ลูกตัวเองเนี่ยไปเรื่อย
ซึ่งหนูก็ยังเครียดมาก

จนกลิ้งตกลงไปในน้ำ
แล้วหนูก็เดินออกจากหมู่บ้านไปบ้านเพื่อน

จับกลุ่มไว้ได้ซะก่อนเลยทีเดียว

กับหาหวยกับไอ้อย่างนี้

เรามีสิทธิ์ที่จะมีเซ็กซ์ได้

เรามีสิทธิ์ที่จะมีผัวหรือมีเมียได้
แต่เรามีสิทธิ์ที่จะควบคุมได้

ไม่ใช่ว่าปล่อยกันปะละเลยไปอย่างนี้

สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาในสังคมนี้
มันกลายเป็นแบบว่าเด็กคนนึงต้องมานั่งรับผิดชอบ
กับไอ้สวะสังคมแบบนี้เหรอ

หากใครเนี่ยนะคะเลี้ยงเดี่ยวเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะ
มีปัญหาเรื่องการดูแลบุตรแบบนี้
เกิดความเครียดหรือมีปัญหาครอบครัว

ครอบครัวที่กระจายตัวอยู่ทุกจังหวัด

สมาคมส่งเสริมสถานสถานภาพสตรีก็ได้
ซึ่งก็มีนักสังคมสงเคราะห์แล้วก็นักจิตวิทยาเนี่ย
เป็นผู้ให้คำปรึกษาอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โทรไปก็ได้เบอร์นี้ง่ายเลย

ไม่ใช่ว่ามีสิทธิ์ที่หล่อนจะท้องได้หรือก็ท้องเอา

ทุกวันนี้เมื่อก่อนว่าการอยู่กับพ่อแม่เป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดเนาะ
ข่าวนี้ทำให้เห็นว่าพ่อแม่ตัวพ่อแม่แท้
ยังทำกับลูกได้ ยังทำกับลูกได้ นี่มันจิต อำมหิตขนาด
ใจมัน ต่ำซามลงมากเลยทีเดียวขอโทษนี่ต้องใช้
เลยสังคมเป็นอย่างนี้ช่วงหน้าหมอลักษณ์แม่นเวอร์

ข่าวใส่ไข่ฮะ กลับมาค่ะพิงกี้กลับมาเห็นเป็นข่าว

แม้รักของนางเนี่ยจะจบแล้วตอนนี้ถือว่านางโสดแล้วเนี่ยนะฮะ
แต่ก่อนหน้านี้มีภาพคลิปนะฮะ

คุณเพชรอิทธิอดีตสามีของพิงกี้เนี่ย
กับดาราสาวไอ้อริสา

หนึ่งในนักแสดงหนังที่

จนมีคนโยงไปว่าอาจจะมีส่วน

แม้ทางผู้จัดการของฝ่ายหญิงออกมาชี้แจงว่าทั้งคู่

ของคุณเพชรเท่านั้นเองล่าสุด

เมาส์กันอีกรอบหลังจากคุณพิงกี้เนี่ย

ไปทักหมอลักษณ์เนี่ยอย่าไปถามว่าดวงเป็นยังไง

ถ้ามุติแกพูดปุ๊บเนี่ยนะ

ทุกครั้งจะแบบหมอรักอย่าทักหนูนะถ้าหนูหนูไม่ได้ทัก
ถ้าไม่ได้ถามหมอลักษณ์อย่าทักหนูนะ

คือหมอลักษณ์เนี่ยทำนายกลางรายการ
ดูภาพรวมราศีไหนจะเป็นยังไงอะไรยังไง

เขาบอกราศีมิถุนคือราศีของเธอเอง
มีเกณฑ์จะถูกแทงข้างหลัง
ซึ่งเจ้าตัวบอกเป๊ะ เป๊ะมาก
มีความรู้สึกเหมือนกันซึ่งเรื่องดังกล่าก็เกิดไปแล้ว
แต่พอโดนถามว่าเฮ้ยเรื่องอะไรทำไมถึงถูกแทงข้างหลังล่ะ
เกี่ยวกับใครล่ะเจ้าตัวนางก็งงบอก

บอกแค่ว่ามันผ่านมาแล้ว
ไม่อยากจะพูดถึงขอเก็บเป็นเรื่องส่วนตัวดีกว่า
เมื่อถามอีกว่าผ่านเรื่องนี้มาได้ยังไง
กี้บอกว่าเราก็คือตัดเรื่องนี้ออกไปจากชีวิตเราเลยค่ะ
แต่ก็ต้องใช้สติไตรตองเห็นไหมคะเขาใช้สตินะคะ
ก็ถูกต้องไงถูกต้องดีแล้ว ไต่ตองว่า
สิ่งที่แทงข้างหลังมันมีผลอะไรกับเราบ้าง
แต่พอตัวเองตัดแล้วถามตัวเองว่ามีความสุข

ส่วนเรื่องที่มีคนโยงอดีตสามีตนเข้าใจว่าเป็นเรื่องปกติ
ส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้นางบอกขออยู่นิ่งก่อนไม่พร้อม
ขออยู่เฉยก่อนดีกว่ามีความสุขดีนางว่า

เพราะว่าเขาไปสัมภาษณ์กันไปแล้วเลยทีเดียว
มาเรื่องนี้ก็ดราม่าเกินเหตุกันเลยทีเดียว อะไรอีกคะคุณ
เพราะว่าชมพู่อารยาป้อนข้าวลูก
ตอนอายุเพียงแค่ประมาณก่อนหกเดือนก็คือห้าเดือนพอ
เขาเอาข้าวที่บดเนี่ยไปผสมกับน้ำนมของแม่นะคะ
แล้วก็มาป้อนข้าวลูกก็ดราม่ากันไม่ใหญ่เลยนู่น นี่นั่นต่างๆนานาว่าโอ๊ยยังไม่ทันหกเดือนแล้วให้กินได้ยังไง อืม นางก็เลยบอกว่า ก็ยังพูดกับหวานเจี๊ยบซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัว ว่าลงคลิปเดี๋ยวมันก็จะมีดราม่าแน่ๆ นางบอก งี้นะเพราะว่าชมเนี่ยไม่ซีเรียสหรอกนะอยู่แล้วเรื่องแบบนี้ ว่า โตแล้วนี่ แต่เขาแข็งแรง ค่ะ อืม อืม
เรื่องคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นต่างชมก็ว่าเป็นเรื่องปกติ
ขณะในครอบครัวอย่างคุณย่าคุณยายเนี่ยบางทีความคิดเห็นยังไม่ตรงกันเลย
คนหนึ่งก็จะเลี้ยงอย่างนั้นอีกคนก็จะเลี้ยงอย่างนี้
คนที่มีลูกเต้าเนี่ยนะคะเขาบอกว่าทำไมเธอไม่ไปทำอย่างนั้น
ทำไมเธอไม่ทำอย่างนี้ล่ะซึ่งต่างคนก็ต่างจีนนะ
ฉันขอบอกจริงว่าไม่ใช่ฉันขอบอกนะเขาบอกว่าเนี่ยนะ
แต่เราต้องเข้าใจจุดที่เรายืนอยู่ฉะนั้นเราก็ฆ่าไปซะเรื่องแบบนี้
สำหรับคนที่เป็นห่วงเราก็ต้องขอบคุณนะเราก็ไม่ได้ซีซัวหรอก
นะลูกเราเราแบกท้องมาตั้งนาน

ว่าโอเคไหมนางจึงเอาลูกไปทริปนี้ด้วย
แล้วสามีก็ไปด้วยเช่นกันไป
ไปก็ไป ไปกันทั้งครอบครัวเลยทีเดียวเชียวนะคะ ไปกันทั้งครอบครัว
แค่นั้นเองได้ดูกระเป๋านางก็ต้องเยอะมากขนาดนั้น
เบบีไปตั้งสองคน นี่มันก็ทั้งครอบครัวแต่ก็ใช่ไหม
สามีนางด้วยและชุดก็ไม่ใช่ชุดเบานะ
ชุดก็ต้องเป็นตรึม
ลูกไปด้วยลูกยังไม่ขวบเลยเหรอ
น่ารัก ไปสองประเทศแล้วนะ เด็กแฝดด้วย
พี่เลี้ยงก็ต้องไปด้วยเนาะอย่างนี้เนาะ พี่เลี้ยงต้องไปอยู่แล้ว
ไอ้อะไรอะไอ้หนองเจี๊ยบหนองเจี๊ยบ
พี่เลี้ยงกี่คน สองคน
พี่เลี้ยงก็แสดงว่ามีไปกันห้าหกคนใช่ไหมล่ะที่ไปกันอะ
ไม่ดีย่ายายตามไปด้วยหรือเปล่าไม่ ไม่ไม่
หวานเจี๊ยบไปไหมหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบไม่ไปไม่แน่ใจไปไหม
ช่วงหน้าสงการก็ ชมคุณแอฟเนอะ
บอกเลี้ยงน้องปีใหม่เป็นกุลสตรีมาก

ค่ะก่อนจะไปใส่ไข่บันเทิงกันนะคะ
ถามคุณแม่ก่อนเลยเคยเจอปัญหาในเรื่องของ
ฟองล้นทะลักเครื่องซักผ้าบ้างไหม โอ้ยจ
จริงแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่กว่าที่คิดอีกนะคะ
ถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ซักผ้าผิดประเภทเนี่ย
มันก็จะมาพร้อมกับปัญหาเลยนะ
มีทั้งกลิ่นอับด้วยนะไม่ใช่จะล้นทะลักอย่างเดียว
อับเข้าไปในเครื่องนะ แล้วก็ผ้าก็เหม็นอับจริง
แล้วยิงเครื่องก็เป็นสนิมอีก
แต่ต้องบอกว่าโชคดีมากเพราะว่า
มีมือประผ้ากลิ่นอับเพิ่มระดับความหอม
มือปราบผ้ากลิ่นอับนี่จะเก่งกับหมอปลาหรือเปล่า
มือปราบเพาะผ้ากินโอ้เห็นไหมล่ะเล่นใหญ่ไหมล่ะเล่นใหญ่

นี่เขาบอกว่าเกิดมาเพื่องานซักเครื่องโดยเฉพาะ
ไม่ว่าจะช่วยให้ผ้าหอมสะอาดถนอมชุดสวยค่ะ
ใช้ง่ายมากค่ะ ทั้งฝาหน้าและฝาบนนะคุณแม่
นี่ต้องใช้เลยค่ะ งานซักผ้าต้องใช้ผลิตภัณฑ์นี้นะคะที่ดีนะคะ

ถ้าใช้แบบซักมือคุณแม่มันก็จะไม่ค่อยดีนะคะ

อาจจะทำให้เกิดคราบสนิมคราบสกปรก

แล้วก็ระบบเครื่องอาจจะรวนได้ค่ะ
นี่ถ้าไม่อยากพลาดต้องใช้เอสเซนเลยค่ะ

ถ้าเกิดเขาเอาให้เราขนาดนี้ถ้าเกิดเราส่งคืนเราก็โง่
เสียคุณแม่แล้ว ฉันจะเอาไปให้ป้าหยวน

ฉันจะไปให้ยายหวนยายหวนให้ซื้อทุกวัน

พูดเลยว่าการจัดงานซักผ้าให้เราเนี่ยนะ
เนียบมากเลยทีเดียวค่ะ

ล้างออกก็ง่ายถนอมผ้า

ซักสะอาดละลายน้ำง่าย

ไม่ต้องห่วงไหนส่งมาให้แล้ว
ขอบคุณแทนแม่บ้านหยวนนะฮะป้าหยวน

คุณอย่าเพิ่งเชื่อถ้าคุณยังไม่ได้ลองใช้

ก็จัดให้ค่ะ เอาไปลองเลยค่ะพี่เมย์ วางเลยค่ะ นี่เธอให้จริงๆไหม ให้จริงๆสิคะ

โอ้คุณแม่เอาแบบถุงเถอะนี่

กล่องเปล่าฉันจะเอาละ
อันนี้ของจริงหนักจริงค่ะบอกเลย

ไม่ได้สิเราก็ต้องเอาไปให้หมอม้าเรานิดนึง

เรียกว่าเป็นกลิ่นเอกสิทธิ์เฉพาะเลย
ที่สำคัญหอมนอนมาก

เวลานั่งอยู่ใกล้คนข้างแบบนี้นะคะ

ดมสิดมสิ
ว่าผู้ชายติดตึมเลยอะหอมขนาดนี้

เมาไปนู่นเมาไปนู่น เออไม่เป็นไร

ผู้ชายไปติดช่างเขาไม่เป็นไรเสื้อผ้าหอมโอเค

มีขายที่ร้านค้า ชั้นนำใกล้บ้านคุณแล้วนะคะ ค่ะ
ดังนั้นจัดไปด่วนเลยใช่หนูชอบกลิ่นมาก Essence Magic Wash นะคะนี่ ดีมากเลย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
ปีใหม่ดูสิกราบงาม งามมากๆ ดูนะคะ งามมาก เลยนี่ เบญจาง คประดิษฐ์กันไป อย่างนี้ เป็นต้นเข้าใจคำนี้ ไหม น่าน นะ จนทำให้คุณพ่อเนี่ยเขารู้สึกว่าปลาบปลื้มนะก็เลยแซวขึ้นมาเลยทันทีนะคะว่าแหมแม่แอฟเนี่ยนะก็สอเออ ไหว้สวยจริง แม่เขาสอนมานี่ไง เขากราบเออเออ เขากราบสวยเขา ก็รู้จัก กราบ เออนดีเลยเชียว นะ เหมือนกับ เหมือนกับเนาะแอลแอลอะเนาะ เ อออ้าวกลับมาคืนนี้อีก อืม เหมือนกับ คุณแอปนะนะ อ่า ประมาณ นั้นนั่นแหละแค่นั้นแหละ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

ไปกันก่อนนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะ